มีแต่ข่าวระทึกระทึก

ข่าวที่คุณพระพรโปรยไปน่าดูเป็นอย่างยิ่งฮะ
พี่รอปภคนนี้ทำหน้าที่ได้สมชื่อตำแหน่งของเขารักษาความปลอดภัย
มีคนร้ายคนหนึ่งครับจะเข้าไปชิงเงินที่ธนาคารออมสิน
มีมีดไปมีมีดไปตอนแรกไปล็อกคอรบพอก่อนนะ
แล้วก็แม่แทงกันแทงกันนะครับพี่รอปภเนี่ยสู้ใจขาดดิ้นเลย
แต่ว่าเราไปดูตอนที่จับตัวคนร้ายได้ก่อนเชิญชมฮะ
นี่ครับพอวิ่งออกมาข้างนอกถึงถนนปั๊บ
พลเมืองดีพอรู้ว่าเป็นเหตุที่คนร้ายจะเข้าไปชิงเงินธนาคาร
เห็นไหมเริ่มสะบักสะบอมวิ่งหนีแล้ว
พลเมืองดีช่วยกันจับครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่าย
องกว่านี้เองนะครับ
ที่ธนาคารออมสินสาขาทียูโดมรังสิตถนนเชียงรากบางขันตะบนคลองหนึ่ง
อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
นี่ครับคุณผู้ชมฮะจังหวะที่เกิดเหตุ
เข้าไปในธนาคารได้พยายามจะชิงเงินนะครับ
เข้าไปดึงประตูพยายามจะเข้าไปข้างในแต่เขาล็อกแล้วล่ะฮะ
ล็อกแล้วพนักงานก็เข้าไปแล้วทำยังไงอะทำยังไงก็ได้แต่ชี้ได้แต่ชี้นะครับ
หลังเกิดเหตุครับคุณผู้ชมฮะตำรวจเข้าตรวจสอบในธนาคาร
เจอรอยเลือดเนี่ยหยดเป็นทางยาวเลยนะตั้งแต่หน้าเคาน์เตอร์นะครับ
จนถึงถนนเชียงลากข้างนอกลานจอดรถเลย
เจอผู้เสียชีวิตคนหนึ่งเอาใครตายอะใครตายคุณผู้ชมว่าใครตายนะฮะ
เป็นผู้ชายไทยไม่ทราบชื่อนะครับอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี
ถูกใส่กุญแจมือไพ่หลังแล้วล่ะ
แล้วข้างกันเจอมีดปลายแหลมยาวประมาณยี่สิบเซนติเมตร
เลือดตกอยู่หนึ่งเล่มเป็นคนร้ายฮะ
นี่คือจังหวะที่ปลุกปล้ำกันแล้วพี่รปภก็แย่งมีดแย่งมีด
แทงกันไปแทงกันมานะครับ
โอ้โหพี่รปภเขา สู้สุดสุดใจ ขาดดิ้นจริง โอ้โห อืม ค่ะ
โอ้โหนี่ฮะไม่ตัวเองก็โดนแทง
โดนไปแล้ว นั่นกันเลือดอาบอยู่เต็มเสื้อ
ถูกแทงด้วยของมีคมเข้าที่หน้าอก
อาการสาหัสอะ พอสู้เสร็จปั๊บ
ไม่ไหวแล้วนำตัวส่งโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนจอดอยู่คันหนึ่งด้วย
ใต้เบาะเนี่ยนะครับมีแผ่นป้ายทะเบียนอยู่อีกนะฮะ

พนักงานธนาคารเล่าแบบนี้บอกว่าตอนเกิดเหตุนะ
เห็นผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาแล้วในธนาคารถือมีดมาเลย
จากนั้นก็เข้าไปที่เคาน์เตอร์ที่มีพนักงานอยู่
แล้วก็ใช้มีดที่ติดตัวมาบังคับขู่จะเอาเงินในลิ้นชัก
ตอนนั้นรอปภเห็นเหตุการณ์ครับวิ่งเข้ามาเกิดการต่อสู้กัน
คนร้ายเอามีดแทงพี่รอบพอจนบาดเจ็บนะ
แต่พี่รพอคนนี้ฮะนี่ฮะฮึดสู้แทงสวนคนร้ายไปบ้าง
จากนั้นคนร้ายก็วิ่งหนีจะไปขึ้นจักรยานยนต์
ที่จอดไว้ริมทางหนีแต่พี่รปภไปทั้งเจ็บๆอะ ยังวิ่งตามไปอีก ค่ะ

พลเมืองดีมาช่วยกันจับแบบที่คุณผู้ชมเห็นไปในคลิปตอนต้นฮะ
โอ้โหพี่ครับ พี่ทำหน้าที่ได้สมตำแหน่งของพี่จริงๆ
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยครับ